อบจมาสลง

กลับมาสนุกกันต่อกับช่วงขอตอบตลาดแตก
มาครับมามาดูกันว่าพ่อค้าแม่ค้าผู้โชคดีอีกสี่ท่านนั้นจะเป็นใคร
เราเดินมาในย่านนี้คือย่านของทะเล

ขายปลาหมึกขายกุ้งขาย ขายอะไรเต็มไปหมดเลย หอย

ฮะ ไก่ทะเล

เลเปล่า ใช่ค่ะเพราะว่าแม่ขายอาหารทะเลด้วย
ลูกก็เลยมาขายไก่ไม่งั้นแย่งกัน

มีแฟนแล้วพอไม่ต้องถามเลิกเลิกเลิก
นี่แหละพี่คนชื่อขวัญก็หน้าตาดีเหมือนกันแบบนี้แหละก็ต้อง แล้วเขาน้องเขามีแฟนแล้วแกมีแฟนหรือยัง ยังหาไม่ได้ โถโถโถโถพี่ลิงก็เล่นแซวกันเองแบบนี้มัน
ไปไปมอบของขวัญให้กับน้องขวัญกันดีกว่าครับ
เราเป็นคนหัวหินไหม เกิด ค่ะ

แม่ห้องรวมห้องรวมห้องรวม ห้องรวมเออห้องรวม ชอบชอบชอบ

ตลาดนี้หนูมาขายกี่ปีแล้ว

อยู่บนถนนอะไร

อยู่แค่ตรงนี้เอง อ๋ออยู่แค่ตรงนี้เองพี่ เดชานุชิตกับพี่

ถูกต้อง
ซึ่งหลายคนที่เคยมาเที่ยวหัวหิน
ต้องเคยมาที่นี่อย่างแน่นอนล่ะครับ
เพราะเป็นแหล่งรวมของดีของอร่อย
แบบที่เห็นนี่แหละครับ
รับไปเลยพี่ฝนมอบหนึ่งพัน
เขาบอกว่าที่นี่มีร้านร้านหนึ่ง

เขาบอกว่าต้องมาเลยเพราะว่าเป็น
น้องครับรู้จักเจ้าของร้านผักไหม

เป็นไง เข้าร้านเหรอ?

มาเฝ้าร้านอ่าอันนี้คือ

แต่ทำไมถึงมาขายผักถามหน่อย

ก็เลิกเรียนมา เห็นแม่ขายเราก็

ก็เลยรู้สึกว่าเรามาทำของเราเองดีกว่า

ใช่ งั้นที่เหลือพวกพี่ก็จีบได้
โถ่เอ้ยมันน้องสาวแบบห่วง

ตลาดชัดชัย

ผมยังเกิดไม่ทันเกิดไม่ทันเกิดไม่ทันแล้ว

นี่อายุเท่าไหร่คะ ยี่สิบเอ็ดเองอ๋อมี ยี่สิบเอ็ด

หกสิบเก้า หรือ สี่ร้อยเก้าสิบหก สองพัน

เอายังไงดีจ๊ะพ่อนุ่ม

เรียกคุณแม่มาช่วยดีกว่าไหมครับ

เห็นด้วยไหม สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
อันแน่สองพันสี่ร้อย

ถูกต้อง
เอาละครับต้องมอบผักให้พวกเรานะครับ

หนึ่งพัน เอาล่ะ
ขอตามหาผู้โชคดีก่อนหน่อยสิ
เราเล่นเกมบ้างดีกว่า เออเล่นเกมแล้วใคร
ใครแบบว่าตั้งคำถามดีกว่า

ใครที่มีเบอร์โทรศัพท์ที่ลงท้าย

มีใครบ้างไหมคะ ยกมือหน่อย มีใครบ้างไหมคะ
ยกมือหน่อย ไหนไหนนี่นี่นี่นี่อยู่ด้านนี้

อ้าว เจ๊แห

เจ๊แห เจ๊แหกวักมือเรียกเลยจ้า

เคล็ดลับความอร่อยนะไม่ได้นวดเองนะ

ถ้าธรรมดาป้าก็ขายประมาณห้าสิบโล
หกสิบโลอะไร เงี้ย นี่คือ ธรรมดาห้าสิบโล
ขายส่งด้วยแล้วขายทอดคนซื้อไปกินด้วย

ร้อย ครึ่งกิโลร้อยหนึ่งเอ้ยกิโลร้อยหนึ่งครึ่งโลห้ากิโลครึ่งโล โลละสอง โลละสองนี่ฮะ ใช่ใช่มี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
ถามได้ไหม ตอบก่อน

โอเค ไม้ ช็อกโกแลตไหม
ไม้ที่สามหมูเยอะกว่าไม้ที่หนึ่งไหม

ยังไงดีอะแล้วเราจะแจกกันยังไงดีอะถาม

ไม่เอาแล้ววุ่นวาย เอาไงดี วุ่นวาย เอางี้
ใครเดินไปแล้วเห็นใครเปิดไทยรัฐทีวีแจกเลย
เออ ไหน ง่ายไหม

ไหนไหนไหน ขอดู ร้านไหนร้านไหนมีไหม เฮ้ยเฮ้ย เปิดทีวีเปิดทีวีเปิดทีวี

โอ้โห ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย

นี่หน้าตาสดใสเพราะอยู่กับความสวยความงามอยู่กับ

มาดีกว่า มีส่วนนะคะ ทำมา สามสิบ กว่าปีแล้ว ทำคนเดียวเหรอแม่ สองคน กับสา ใช่ค่ะ อ่าทำสองคนค่ะ แต่วันนี้
ก็ทำกันอยู่อย่างนี้ลูกหลานแล้ว ฮะ อ๋อไปเรียนมีลูกคนเดียว แมว ไม่อยู่ไง มีลูกคนเดียวค่ะไปเรียนอยู่ค่ะค่ะลูกชายค่ะ ลูกชายลูกสาวแม่ รอไหมรอไหม ไม่รอค่ะ
เหมือนที่พี่ฝนบอกแค่เขาเปิดนะครับผมช่องไทยรัฐทีวีก็รับไปเลยเอ้ามอบกันเลยดีกว่านะครับไม่ต้องพูดมากนะฮะ นี่พี่ฝนมอบเลย จริงขนาดนี้ หนึ่งพันบาท
ทั้งอิ่มไม่ทั้งอิ่มใจแล้วก็อะไรแล้วอิ่มแล้วเราได้แบบอิ่มท้องเราอิ่มใจ
บ้านด้วย พ่อค้าแม่ค้าแบบใจดีน่ารักค่ะ เออ
ชมด้วยน้องขวัญสวยพี่ฝนสวยพี่ลิงหล่อ เออ

ผมก็เลยแบบแจกเปเลยเป เลย แจก เลย
แต่ไอ้นี่ไอ้นี่แบบว่าอยากจะแจกเขาทุกร้านเลย

อยากให้เพราะว่าเรารู้สึกว่าในการขายของเนี่ย

ท้ายที่สุดก็คือได้ซื้อของด้วยได้อะไรด้วย

อุดหนุนกันไปด้วยนะครับแล้วก็มอบโชคกันไปด้วยนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ

ผม คราวหน้าเราจะไปที่ไหนเนี่ยต้องติดตามกันนะคะคุณ
ว่าเราจะไปบุกตลาดไหนก็ติดตามแล้วกันนะครับ
พักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าขอแรงครับ
การแข่งขันภารกิจพิชิตฝันเพื่อชุมชนครับ
กับเงินรางวัลสามหมื่น
ไม่รู้ว่าอย่างไรจะยิ้มหรือจะมีน้ำตานะครับ
และเวลาที่ทำได้ คือ

โอเบอร์โจร

มหาสนุก